มีสองตัวตัวพี่ตัวน้องดูซิว่ามันจะเข้าในถุงได้หรือเปล่าครับ

เนืองให้น้องเข้าด้วยได้ไหมเนี่ย

ครับ อ่า ออกแล้วออกแล้ว
พี่แนงบอกรำคาญไปดีกว่า

นี่คือความน่ารักของแมวจริง

ผมว่ามันน่าจะเป็นช่องที่อยู่ของมันอยู่แล้ว
แต่เรื่องของเรื่องไอ้ตัวสีขาวเนี่ยอยากเข้า
ถามถามจากเข้าเหรอลูก
ไอ้ต้นสีขาวอยากเข้า
ไอ้ตัวที่อยู่ข้างในทำไงเอาอยากเข้านักใช่ไหม
มามาเลยมา มารำคาญแล้วเข้ามาเลย
เดินออกมาแล้วตัวสีขาวเข้าไปอยู่แทน แบ่ง เออเอ็นดูแบ่งกันด้วยอะ

ถ้าเข้าไปอยู่ด้วยกันเราถุงแจก